คุณผู้ชมคะได้เวลาแล้วค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับความโชคดีเกี่ยวกับความเชื่อ
ข่าวแบบนี้นี่เอาจริงคนที่เขาดวงดีเขาก็ได้นะ

มีทั้งเรื่องอะไรต้นตะเคียน
มีทั้งเรื่องมนุษย์แปดศอกในความฝัน

ชาวบ้านเนี่ยเขามากันหลายจังหวัดเลยนะ
คือรู้ข่าวก็เดินทางไปที่ลำห้วยประแดงพราย
ที่บ้านท่าลาดตำบลศรีนรงค์อำเภอชุมพลบุรีที่สุรินทร์
คือเขาไปเจอต้นตะเคียนเก่าแก่ค่ะ
เนี่ยกี่ต้นคุณทัศนัยสามนั่นน่ะ
แล้วก็มีเศษกระเบื้องโบราณอย่างพวกหม่อหายเครื่องใช้ต่างเนี่ย
คือขุดเจอในลำห้วยก็เอามาวางไว้ที่ริมห้วย
คนนี้คือนางหนูสารางามนะคะเป็นกรรมการหมู่บ้านท่าลาด
ก็เล่าให้ฟังว่าหมู่บ้านได้รับงบ
ในโครงการขุดลอกห้วยประแดงพราย
เป็นลำห้วยที่ชาวบ้านเขาใช้น้ำตรงนี้ในการอุปโภคบริโภค

ทางการก็เลยให้งบมามาขุดลอกลำห้วย

แล้ววันหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมคนขับรถแบ็คโฮ

บอกว่าเนี่ยผมไปนอนหลับอยู่แถวลำห้วย
ตอนที่ผมนอนเนี่ยผมฝันเห็นชายร่างยักษ์คล้ายกับมนุษย์แปดศอกมนุษย์แปดศอกไม่ได้แปลว่ามีแปดมือแล้วถึงมีแปดศอกนะ

สูงแปดศอกสูงเหมือนยักษ์ศอกหนึ่งก็ห้าสิบเซน
ศอกคือสี่เมตรนะคุณทัศนัย
ก็ฝันว่าโดนมนุษย์แปดศอกตัวยักษ์มานอนทับร่าง

ถ้าเกิดเขาแค่สะดุ้งตื่นแล้วก็จบเพราะทุกอย่างอยู่แค่ความฝันถูกไหม
แต่ปรากฏว่าคนขับรถแบ็คโฮลเนี่ยเขาเปิดดูตรงหน้าอกของเขา เป็นยังไง
มันมีรอยเขียวช้ำเป็นจ้ำเลยอะ
เขาก็เลยบอกว่านี่ฉันฝันหรือความจริง
มานอนทับร่างจริงหรือเปล่า ก็เหมือนความจริงใช่ไหม
เออทีนี้เขาก็เลยตกใจไง
ก็เลยรีบเดินทางกลับบ้านที่อำเภอปราศาสตร์จังหวัดสุรินท
แล้วก็ไปหาหลวงพ่อให้หลวงพ่อช่วยรดน้ำมนต์ให้หน่อย
คือเชื่อเหลือเกินว่าลำห้วยแห่งนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาไว้อยู่
พอไปบอกทีนี้ต่อมาทางคณะกรรมการหมู่บ้านชักชวนกันไป
เดินทางไปหาเจ้าพ่อเจ้าร่างทรงซะหน่อย
เพื่อให้เข้าทรงดูซิว่าลำห้วยแห่งนี้มีตะเคียนเก่าแก่ถูกฝังสามต้นเนี่ยจริงหรือเปล่า
แล้วก็เห็นเป็นความจริงคุณผู้ชมชาวบ้านจึงช่วยกันนำรถแบ็คโฮลขุดขึ้นมา
ต้องขุดลงไปสัก สี่ห้า เมตรปรากฏว่าเจอจริงๆนี่เลยครับสามต้นนี้แหละค
แล้วก็ยังพบเศษกระเบื้องโบราณอีกจำนวนมากทีเดียว
ก็เลยเชื่อว่านี่แหละเป็นแหล่งที่คนโบราณอบพยพมาอาศัย
เพราะว่ามีแหล่งน้ำที่สมบูรณ์มานานกว่าหนึ่งร้อยปีแล้ว
ส่วนร่างทรงที่มองเห็นตัวเลขบนตะเคียนเขามองเห็นด้วยนะ ค่ะ

เขามองเห็นด้วยเป็นสามตัวนะฮะแล้วก็เซียนหวยก็เลยไปวิ่งซื้อเกลี้ยงแผงเลย
ลงท้ายด้วยเลขสี่แต่ผมขออนุญาตไม่บอกเต็มนะ เดี๋ยวจะผิดไปนะ
เออก็อันนี้เป็นความเชื่อนี่ดูต้นตะเคียนขาวไปหมดแล้วคุณทัศนัยค่ะ
ไม่ใช่แค่นั้นนะจากสุรินทร์ดิฉันพาไปต่อค่ะ
พาไปที่ประตูสู่อีสานที่โคราช
คุณผู้ชมผู้หญิงเสื้อสีแดง ม่วงเนี่ยนะคะ ม่วงๆนี่นะ
คือหมอเรียนหมอเรียนเป็นร่างทรงไม่ได้อยู่ที่โคราชนะ
มาจากชัยภูมิอะค่ะแล้วมาทำอะไรที่โคราช
นี่เขามาทำพิธีเข้าทรงให้โชคกับชาวบ้าน
เพราะชาวบ้านเนี่ยเห็นข้างหลังหมอเรียนเมื่อกี้ไหมที่สีทอง
อะไรมันคือต้นสะดาวสีทองคุณอยู่กลางไร่ข้าวโพดเลย
ที่บ้านหนองกราดที่อำเภอด่านขุนทศที่โคราชนี่แหละค่ะ

แล้วเนี่ยเจ้าของไร่เนี่ยเขาบอกนะต้นสะดาวต้นนี้
มันเกิดเองตามธรรมชาติแปลกไหมล่ะ
กิ่งก้านใบเนี่ยมีสีเหลืองทองทั้งต้น

ขันมาดูมาดูในอ่างน้ำมนต์แล้วก็หยดเทียนไปถูกไหม
ทีนี้ต้องบอกก่อนว่ามีการบอกกันปากต่อปาก
มีการไลฟ์มีการเอาแป้งไปทาที่สะเดาสีทอง

คือไปขอโชคขอลาบกันเยอะค่ะคุณผู้ชม
ร่างทรงก็มาจากหลายพื้นที่เลย
มาทำพิธีเปิดพบภูมิเปิดโลกรับโชค
ทีนี้ชาวบ้านที่เขามาดูเมื่อกี้ไม่รู้คุณผู้ชมทันหรือเปล่า
เลขในเหมือนกับอ่างน้ำมนต์ คุณผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไร
บอกไม่ได้จริงเอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมเห็น
ส่งไลน์มาหน้าจอค่ะดิฉันเตรียมปากกาไว้จดเรียบร้อยแล้วนะคะ
พรุ่งนี้ขอให้โชคดีกันทั่วหน้าบ่ายสองโมง
ติดตามการถ่ายทอดการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล ได้ ทางไทยรัฐทีวีนะคะ ใช่ ครับ อะไปด